ต้องไปดักรอมันข้ามวันข้ามคืน
ถึงจะเจออาจารย์โค้งไม่ได้ไป

ไปดูครับว่าอาจารย์ที่ไหนคือถึงไปปราบจราเข้ที่นั่นฮะ
ที่นี่ตรงนี้กรมพัฒนาที่ดินเขาจัดการเอาไว้อยู่

บริเวณคลองชนประธานบ้านโคกป่าแพงตำบลกบิน
อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี

ที่นี่เจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งไงว่าเจอไอ้เข้ตัวหนึ่ง
มันมานอนอาบแดด

เขาไม่ได้ห่วงเรื่องกันแดดเรื่องว่าตัวจะดำค่ะ

เขาไปชี้จุดเนี่ย คนที่เขามีความรู้เรื่องนี้เขาเห็นร่องรอย
แล้วเขาไปเฝ้าดูอยู่นาน

เพราะว่ารอตั้งแต่กลางวันยันกลางคืน

ต้องเอาไฟฉายส่องกบมาไล่ส่องเพื่อจะเจอไอ้จราเข้
เอาเอาไฟฉายส่องกบมาจะเจอ
ระเข้ได้ไงก็มันส่องกบ
เออลืมไปลุงนี้เอาไฟฉายส่องจราเข้มาก็ดี

เพราะว่าตาของจราเข้ค่ะมันจะต้องแสงไฟ
มันก็จะเห็นวับหลายครั้งแล้วนะที่มีข่าวแล้วทำแบบนี้
แล้วจับได้ตอน กลางคืน ก็มี ตอน กลางคืนของที่นั่นจับไม่ได้ครับเพราะว่า สุดท้ายจระเข้ตัวนี้มันซ่อนเก่งจริง ๆมัน ซ่อนตัวเก่งมากอะ แล้วคราวนี้จับได้ไหมก็ไม่ แน่ใจอืมโอ้เห รอ ซ่อนจนเกรงเลยเหรอ คะ มัน เกร็งกันไปซะหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้าย
ต้องรอจนเช้าวันรุ่งขึ้นของอีก วัน พออีกวันหนึ่งเท่านั้นแหละคุณผู้ชมครับไอ้เข้ลอยมาแล้วลอยมาแล้วลอยมาให้ชุดเก็บกู้จัดการไกรทอง เก็บมันจนได้นี่ ไงตกมัน้ เก็บมันขึ้นมา โอ้ เป็นไงเป็นไงคะ เฮ้ย โอค่อยๆลากหางมันขึ้นมา เอามือไพล่หลัง

เอาเท้าไพ่หลังแล้วก็ปิดปากมันเอาไว้แบบนี้สุดท้ายจับได้แล้วตัวมันใหญ่นะ
กี่เมตรเนี่ย โอ้โห ความยาวของมันสักสองเมตรได้น้ำหนักไม่ต้องพูดถึงฮะ
พอกับคนอะ เออจริงสักเจ็ดสิบแปดสิบโลได้อยู่มั้งเนอะ ใช่แล้วล่ะครับ
ก็ยังดีนะที่จับมันขึ้นมาได้ชาวบ้านแถวนั้นเขาจะได้ปลอดภัย
พอจับขึ้นมาปั๊บก็ปล่อยมันคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
จริงไหมเนี่ย ไม่จริงจะปล่อยทำไมในเมื่อจับมาแล้ว
เออแล้วเอามันไปไว้ไหนล่ะ จับมาก็เอาไปทำการปฐมพยาบาลมันก่อน
เพราะมันก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยก็ไปปฐมพยาบาลมันที่ศูนย์ประมงน้ำจืดกบินบุรีต่อไป
แล้วเดี๋ยวจะทำยังไงต่อเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าจะไปปล่อยตามแหล่งน้ำทั่วไป
ปัจจุบันนี้มันทำแบบนั้นไม่ได้
ถ้าเกิดไปปล่อยปั๊บมันเดินมาหาชาวบงชาวบ้านทำไงอะ มาทักทายแบบนี้นะ
ไม่ไหวนะ ดีนะที่จัดการไปได้ไม่งั้นแล้วก็เจอกับอาจารย์โค้งของผมแน่